ออกไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างของพังงา

ระเบิดตุ้มตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุเลย

เองก็

เล็กเล็ก เดี๋ยวจะไปไปยุงพ่อไปยุงพ่อไปยุงพ่อ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพเหตุการณ์คุณผู้ชม
อยู่เกิดระเบิดฮะ

ของเรือวัสดุของเรือกระเด็นกระดอนไกลเลย
สักพักจะเห็นนะฮะว่ามีคนวิ่งหนีออกมา
อยากดูคลิปเต็มแบบเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะฮะ
คลิปที่ถ่ายแล้วเห็นการระเบิดเนี่ยนะครับ
เพราะว่าจะเห็นเลยมีคนวิ่งหนีออกมากันเต็มเลยนะฮะ
หรือว่าจากเรือลำอื่นที่จอดอยู่ข้างเคียง
คุณผู้ชมฮะเพราะมันระเบิดแรงนะ

เสียงดังสนั่นนี่คนเริ่มวิ่งหนีออกมาแล้วนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะก็พบว่ามีทั้งคนเจ็บคนตาย

ก็ลูกเรือได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในเรือลำที่ระเบิดฮะ
คนที่อยู่ในเรือลำอื่นต้องรีบช่วยนำตัวออกมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะ
บริเวณท่าเรือเก่าทัพละมุตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมือง

หลังเกิดเหตุทางตำรวจสพท้ายเหมือง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเร่งเข้าไปในการช่วยเหลือนะครับ
พบผู้บาดเจ็บสองคนก็คือนายอรุณจันปากสวนนะฮะ
อายุ ยี่สิบห้า ปีถูกแรงกระแทกกระเด็นออกนอกตัวเรือ

ส่วนอีกคนก็คือนายปัญญาวุฒิโพทองอายุ ยี่สิบหก ปีบาดเจ็บสาหัส
คือบาดเจ็บอยู่ในห้องน้ำภายในเรือที่ระเบิดเนี่ยนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าสปีดโบสต์นำเที่ยวลำดังกล่าว
ตัวเรือเป็นวัสดุอลูมิเนียมความยาวกว่า สิบสี่ เมตร
มีใบอนุญาตเดินเรือในเขตพังงาจากสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคนะครับ
บรรทุกผู้โดยสารได้ไม่เกินสามสิบห้าคน
มีคนประจำเรือได้ไม่เกินสามคน
เป็นเรือนำเที่ยวหมู่เกาะซีมิลัน
แต่ตอนเกิดระเบิดไม่มีผู้โดยสารอยู่บนเรือแล้ว

คือตอนนั้นเนี่ยพานักท่องเที่ยวกลับมาเทียบเทียบท่าแล้วใช่ไหมคะ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ตรงนั้นได้ยินเสียงแบบบึ้ม

เหมือนกับมีคนแบบมีคนกระเด็นร่วงตกน้ำมีคนวิ่งหนีออกมา

ปรากฏว่าห้องเครื่องอยู่ที่อยู่ตรงกลางลำเรือ
มันมีเปลวไฟมาคุณผู้ชมก็เอาถังดับเพลิงที่ติดอยู่กับเรือเนี่ยนะคะ
ต้องฉีดเพื่อดับไฟแล้วท้ายที่สุดดับไฟได้
นี่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นภาพจากในกล้องเราตอนนี้

ทีนี้ความคืบหน้ามีอะไรบ้าง
ตำรวจสภท้ายเหมืองพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าสาขาพังงาเนี่ย
ก็ต้องเดินทางไปลงพื้นที่ค่ะไป ตรวจสอบหน่อยครับ
เรือลำนี้หาสาเหตุนะคะว่ามันเกิดจากอะไร
แล้วไอ้ตรงที่บอกว่าไฟไหม้คือกลางลำเรือใช่ไหม
เจ้าหน้าที่เขาต้องเก็บรวบรวมหลักฐาน
ครับคือท้ายที่สุดแล้วนะคุณนะ
เพราะว่าตอนเช้าผู้มนวยการการเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพังงานะครับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าเรือลำนี้มันเกิดระเบิดอย่างเดียว
แต่ไม่เกิดไฟไหม้สักจุดคุณ
ก็เลยยังไม่รู้นะฮะว่าสาเหตุของการระเบิด
มาจากจุดไหนอย่างไร

หรือวัสดุอื่นใดแปลกปลอมที่ไปอยู่บนเรือหรือเปล่า
เพราะว่าเรือจอดอยู่กับที่ไม่ได้มีการเติมน้ำมันเชื้อเพลิง
ทางเจ้าท่าได้ออกคำสั่งห้ามใช้เรือแล้ว
แต่ก่อนหน้านั้นนะนักข่าวก็ถามว่า

จะมีเรือออกไปท่องเที่ยวตามเกาะตามแก่งต่างนะครับ

บอกว่าก่อนหน้านั้นก็เพิ่งจะมาตรวจเรือทุกลำ
ทีนี้คุณผู้ชมคือ
คิดว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจาก เรือหรือหรือหรือเหตุอื่นนะครับ อันนี้ต้องต้องรอพิสูจน์หลักฐานจากตำรวจนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ครับเป็นเป็นเรือนำเที่ยวใช่ไหม เป็นเรือนำเที่ยวนะครับ ที่ไปพานักท่องเที่ยวไป ดำน้ำดูปะการังที่ สิมิลันแต่ขณะเกิดเหตุก็คือยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ครับ ครับในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลที่นักท่องเที่ยวเนี่ยออกมา ใช้บริการโดยเฉพาะเกาะแก่งต่างๆในจังหวัดพังงาเนี่ยครับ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
ลำแก่นเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ อบรมเรื่องพื้นฐานความจำเรือการใช้เครื่องยนต์นะครับก็มีทั้งผู้ประกอบการทั้งเจ้าที่ประจำเรือส่วนผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็เป็นเจ้าที่ประจำเรือนะครับ แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ภายในเรือใช่ไหมเห็นว่าเป็นบริการ เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะเจ้า ท่าบอกว่าเพิ่งจะตรวจไปเองนะ ก่อนหน้านี้ในการเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวนะฮะก่อนหน้านี้ไม่มีเหตุผิดปกติของเรือลำนี้เลยนะครับ ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วนี่เห็นมีรายงาน

ใช่ ฮะ บอ กว่าจากตอนแรกที่เรารายงานไปว่ามีคนเจ็บสองคนใช่ไหม
แล้วยังไม่ได้ระบุชื่อนะคะว่าผู้เสียชีวิตคือใคร
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
มันไม่ได้มีเรื่องที่แบบเติมน้ำมันเชื้อเพลิงไง
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรือตอนนี้ก็ออกคำสั่งคือห้ามใช้เรือแล้วนะคะ
ใช่นะผอเป็นคนพูดเองนะว่ามีคนตายแล้วหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมก็ต้องตรวจหาสาเหตุกันต่อไปว่าระเบิดได้ยังไงนะครับ

ตอนที่เรือมีนักท่องเที่ยวออกไปลอยลำกลางทะเล
อันนี้คือกลับมาแล้วแล้วมาเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ถ้าเกิดว่าออกไปลอยลำกลางทะเลแล้วเกิดระเบิด
จะมีความสูญเสียมากกว่านี้อีกนะคะ